ความคืบหน้าของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียครับในกลุ่ม จี
จะแข่งสนามกลาง สามถึงสิบห้า มิถุนายนแล้วก็ เอฟ ซี มีการเปิดให้แต่ละชาติ
ยื่นความจำนงวันสุดท้ายวันที่แปดมีนาคมล่าสุดสมาคม
ก็บอกเหมือนกันว่าตอนนี้ในกลุ่ม จี มีสองชาติครับคือไทยแล้วก็ ยู เอ อี ที่เสนอตัวในการเป็นเจ้าภาพ
แต่ต้องยอมรับว่าศักยภาพของยูเออีนั้นมีปัจจัยพร้อมเรื่องของโรงแรมที่พักและสนามแข่งขัน
ยูอีก็มีความต้องการจะเป็นเจ้าภาพอย่างมากเพราะว่าเหลือโปรแกรมในมือถึงสี่เกมในบ้านอยู่แล้วนะครับ
ซึ่ง เอ เอฟ ซี จะประกาศผลอย่างเป็นทางการ สิบห้า มีนาคมนี้ต้องลุ้นว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรครับ
เจอกับเมืองทองอันดับที่สี่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
เกมแรกเสมอกันมาหนึ่งต่อหนึ่งฝั่งเจ้าบ้านสวัสดิ์แคทครับ
แล้วก็จินิคันยุคส่วนเมืองทองนะครับขาดสดอมีซาเยฟติดโทษแบน
แต่ยังมีแดเลครับพ้นทดแบนกลับมาลาดตะข่ายในเกมนี้
เปิดบ้านรับมือต่อพิฆาตพีทีประจวบอันดับสิบสอง
สนามกีฬากลางจังหวัดระยองในเวลา สิบเก้านาฬิกาครับ